จากกรณีที่พระสงฆ์รูปหนึ่งนะคะหายตัวเข้าไปในถ้ำในพื้นที่จังหวัดตรังค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าจักรยานยนต์รับจ้างไปส่งหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกว่าจะเข้าไปดูในถ้ำไปวันที่ยี่สิบแปดมกราคมเดี๋ยวโยมเนี่ย
มารับอัตมาด้วยตอนเย็นพอตอนเย็นไม่มาตามนัดนะคะ
หายตัวไปค่ะชาวบ้านออกตามหาเมื่อวานนี้เจอแล้วนะคะ
หลวงพ่อแล้วนะคะไปอยู่ในสวนยางพาราของชาวบ้าน
พระทักษิณที่จ้างวินมอเตอร์ไซค์มามาส่งที่ถ้ำสามบาท
ที่ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
บอกว่าจะเข้าไปนั่งสมาธิอยู่ในถ้ำแล้วนัดให้มารับห้าโมงเย็นของวันที่ยี่สิบแปดมกรา
แต่ไม่ยอมออกมาชาวบ้านเป็นห่วงค่ะระดมกำลังออกค้นหา
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนชาวบ้านกู้ภัยไปกันห้าสิบคนนะคะ
วันที่ยี่สิบแปดไม่เจอตัวกระทั่งสายเมื่อวาน
ผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่าเจอแล้วเจอแล้ว
นั่งอยู่ใต้ต้นปามในสวนยางห่างจากปากทางเข้าถ้ำสามสิบเมตร
นี่เนี่ยภาพที่ไปเจอตอนแรกนะคะพอเข้าไปตรวจสอบ
ทักษิณอยู่ในอาการตื่นตกใจใบหน้าแดงพูดไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ
ในมือถือโทรศัพท์มือถือแบบปุ่มกดหนึ่งเครื่อง
จึงนิมนต์มานั่งบริเวณปากถ้ำแล้วก็เอาอาหารเอาน้ำให้หลวงพ่อฉัน
นอกจากนี้ก็ได้พูดคุยกันนะคะถามหลวงพ่อ
หลวงพ่อบอกว่าตอนเดินเข้าไปถ่ายรูปในถ้ำเนี่ยก็เดินเข้าไปปกตินะ
และเดินออกมาตอนสี่โมงเย็นเพราะไฟในถ้ำดับแล้วแล้วมันมืดมาก
แต่ปรากฏว่าพอออกมาจะโทรศัพท์หามอเตอร์ไซค์ที่รับจ้างไว้
ที่จะนัดมันรับตอนห้าโมงเย็นมือถือแบตหมด
ก็เลยเดินวนเวียนไปอยู่ในสวนยางพารารอบถ้ำ
ก่อนจะไปเจอต้นปามก็เลยนั่งพักใต้ต้นปาม
เพราะว่าตอนแรกท่านบอกว่าแบตท่านหมดเนอะ

แล้วมือถือของท่านเป็นแบบปุ่มกดเนอะ

นั่นสิหลายคนสงสัยว่าท่านดูยังไง

พอตกค่ำหลับไป
ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่ท่านบอกว่าเอานอนอยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวตอนเช้าค่อยกลับวัดเดี๋ยวเดินออกไปเอง
แต่มีคนมาเจอก่อนถามว่าท่าน

เพราะว่าตอนที่คนไปหาตั้งห้าสิบคนเนี่ย

ท่านบอกแบบนี้เอาฟังเสียงท่านค่ะ
ประมาณห้าโมงเย็นอะ อ๋อประมาณห้าโมงเย็นคือมาอยู่ในสวนปาล์มแล้ว

ไม่ได้ยินเสียง ใช่ ใส่ตะโมทก
เจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเขาไปเดินผ่านที่ในสวนปามก็ไม่เห็น

เจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ไปตรวจสอบใต้ต้นปามเป็นจุดที่เจอหลวงพ่อ
ไปเจอถุงพลาสติกหนึ่งใบขวดน้ำเปล่าหนึ่งขวด
แล้วก็มีขวดน้ำเปล่าอีกหนึ่งขวด ที่ในนั้นมันมีก้นบุหรี่จำนวนมาก ค่ะ
แล้วไปเจอเศษคล้ายกัญชาอัดแท่ง
ถูกบดอยู่ในห่อกระดาษรวมถึงเศษฟอยตกอยู่เกลือนเลยใต้ต้นปามนั่นแหละค่ะ

เนื่องจากยังไม่แน่ชัดว่าเป็นของใครที่เจอทั้งหมด

ห่างจากถ้ำเขาสามบาท

มีอะไรหลายอย่างตกอยู่นะคะ

พระทักษิณยืนยันว่าไม่ได้ติดถ้ำเอาอย่าง

แต่ตั้งใจไปเที่ยวชมความงามของถ้ำ

อุปกรณ์การเสพยาที่เจอ

ตัวท่านเองเนี่ยเอามากสุดเลย

เดี๋ยวเขาพิสูจน์ได้ค่ะว่าเป็นของใครนะคะ